สภาพอากาศช่วงนี้อากาศร้อนแล้วเราเป็นห่วงคนที่ต้องทำงานกลางแจ้ง
หรือทำงานในที่ข้างนอกที่อากาศมันร้อนอบอ้าว
ลบบุรีผู้ชายคนหนึ่งชื่อคุณเมธีอายุตั้งหกสิบปีเลยนะ
แกเนี่ยเป็นเป็นลูกจ้างประจำของที่หน่วยทหารแห่งหนึ่ง
แต่พอเลิกงานจากที่หน่วยทหารปุ๊บแกมาทำตรงนี้
มาทำเป็นรอปภหน้าร้านเซรามิก แล้วเหมือนจะโหมงานหนักหรือเปล่า โอ้
ไม่แน่ใจพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งแล้วอากาศร้อนด้วยอะ
วูบหัวกระแทกพื้น เสียชีวิตเลยครับ โอ้โห
วงจรปิดเนี่ยจับภาพไว้ได้เลยครับตอนนี้คุณเมธีเนี่ย
ตอนแรกเอ็นเอ็นก่อนเอ็นเอ็นก่อน แล้วก็หงายหลังลงมาแบบนี้ครับ
ตรงนี้คือหน้าร้านขายเซรามิกริมถนนริมถนนพระหลโยธิน
ที่อำเภอเมืองลบบุรีตอนตีห้าครึ่งเช้ามืดเมื่อวานนี้
ตำรวจสพเมืองลบบุรีก็รีบไปที่เกิดเหตุครับตรงลานปูนนี่ฮะ
คุณผู้ชมฮะโอ้ยเอาผ้าคลุมไว้แล้ว สภาพร่างของคุณเมธี ครับ
ซึ่งเป็นรอปภประจำร้านเซรามิกเนี่ยใส่เสื้อวอร์มสีน้ำเงิน
กางเกงขายาวลายพรางด้วย มีแผลแตกที่หลังศีรษะครับ
ตามตัวเนี่ยไม่ได้มีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายอะไร
สอบสวนทราบว่าคุณเมธีเขาเป็นลูกจ้างประจำอยู่ที่หน่วยทหารในอำเภอเมืองลพบุรี
แต่ก็พอมีเวลาว่างก็มารับจ๊อปเป็นรปภของร้านเซรามิกนี่แหละ
หลายปีแล้วนะ ก่อนเกิดเหตุครับคุณเมธีเขาเข้างานตั้งแต่หกโมงเย็น
คุณผู้ชมมีคนมาเห็นคุณเมธีนอนอยู่
หน้าร้านเอ๊ะทำไมนอนนานผิดปกติ

จึงมาพบว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วครับ

ลูกชายคุณเมธีก็มาดูศพคุณพ่อ
แล้วก็บอกว่าอ๋อพ่อผมเนี่ยมีโรคประจำตัวหลายโรคเลยนะ
และที่ผ่านมาพ่อทำงานหนักทำงานมาตลอดเลย

แล้วอากาศก็ร้อนอบอ้าวทั้งวันทั้งคืนคือ
ขนาดตอนกลางคืนนะคุณผู้ชมมันยังอบอ้าวเลยอะ
อาจเป็นสาเหตุให้คุณพ่อมีอาการขาดน้ำครับ
แล้วก็ล้มวูบหมดสติเสียชีวิตไปเลย
เบื้องต้นตำรวจก็ส่งศพคุณเมธีไป

แล้วก็มอบให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลต่อไป